เนื่องมาจากอีกหนึ่งข่าวก็คือสัปดาห์ที่ผ่านมามีข่าวว่ารถหรูเฟอร์รารี่เนี่ยชนแท่นแบรีเออร์แล้วก็มีผู้บาดเจ็บก็คือนักแข่งรถคนหนึ่ง
รวมไปถึงนักแสดงสาวนี่ฝนสนันทชัดช่วงบ่ายวันนี้ค่ะฝนเดินทางมาร่วมงานอีเวนต์นะคะแล้วเธอก็ต้องบอกว่าเพิ่งจะออกงานอีเวนต์เป็นครั้งแรก
หลังจากที่ ประสบอุบัติเหตุมาน้องฝนก็เลยเล่าให้ฟังถึงจังหวะที่เกิดเหตุว่า
เป็นเพราะว่าตอนนั้นถนนลื่นแต่ตอนนี้เธออาการดีขึ้นแล้วก็คือมาร่วมงานอีเวนต์ได้แล้ว
ส่วนเพื่อนชายคนสนิทที่เป็นคนขับรถเนี่ยนะคะยังมีอาการบาดเจ็บอยู่เล็กน้อย
หลายคนสงสัยเรื่องความสัมพันธ์ของเธอกับคุณกี้เนี่ยเพื่อนชายคนสนิทที่เป็นคนขับรถเนี่ยว่าตกลงเป็นยังไง
เพราะว่าก่อนหน้านี้มีคนออกมาบอกว่าคุณกี้เนี่ยมีครอบครัวอยู่แล้วซึ่งฝนออกมายอมรับแล้ววันนี้ว่าเธอกับคุณกี้เนี่ยคบหาดูใจกันอยู่ก็คือเป็นแฟนกันนั่นแหละคุณผู้ชมแต่ว่าเธอจะเอาผิดเพจบันเทิงด้วยการฟ้องเพราะว่ามี

ยังไม่เคยแต่งงานค่ะคือหนูรู้สึกว่ามันไม่ใช่หนูคนแรกค่ะที่เจอเรื่องนี้คือพี่พี่น้องในวงการบรรเทิงอะเจอเรื่องนี้มาเยอะแล้วก็ไม่มีใครทำอะไรเลยถ้ามันมีตัวอย่างสักครั้งหนึ่งก็น่าจะรู้ว่าอ๋ออะไรควรไม่ควรอะไรเงี้ยค่ะ
อยู่จะเรียกว่าแฟนก็ได้นะแต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันทำให้เธอเสริมเสียตรงที่ว่าเขาเข้าใจผิดว่าแบบพี่น้องของคุณกี้อะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วส่วนคุณกี้ที่เป็นแฟนน้องฝนยังไม่มีครอบครัวเพราะฉะนั้นเขาจะตรงกันว